ทุกวันนี้เรียกได้ว่าธุรกิจค้าขายออนไลน์กำลังเติบโตสูงมากนะครับ มีทั้งพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทั่วประเทศ และแน่นอนว่าสิ่งที่จำเป็นมากๆของธุรกิจพวกนี้ก็คือ

วันนี้ผมมีตัวช่วยมาแนะนำครับ กับเจ้านี่เลย
รุ่นใหม่นะครับที่การันตีความเป็นรถประหยัดน้ำมัน
ช่วย save ค่าใช้จ่ายให้กับพ่อค้าแม่ค้า
Save ต้นทุนให้กับพวกท่านมีเงินไปหมุนกิจการต่อ

ยังมีดีไซน์ที่เท่ขึ้นกับฟังก์ชันอำนวยความสะดวกอีกเพียบ

สวัสดีครับผมฉ่างอาคมรวมสุวรรณ

แถมดีไซน์ใหม่ก็เท่ไม่ใช่เล่นๆนะครับ

ด้วยสถานการณ์ราคาน้ำมันที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแบบนี้
ความประหยัดน้ำมันจึงเป็นปัจจัยสำคัญในการเลือกใช้งานรถกระบะ

เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร ขับเคลื่อน สอง ล้อ เกียร์ธรรมดา หก สปีด

ควบคุมการจ่ายน้ำมันโดยการปรับการฉีดน้ำมันเป็นละอองฝอย

ราคาของกระบะขนส่งตัวนี้อยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ

แล้วก็กระจังหน้าที่บอกว่าเป็นรูปทรงของหน้ายักษ์เนี่ยก็คือในส่วนของพลาสติกสีดำด้านนะครับ
แล้วก็รุ่นนี้นะครับเป็นกระบะที่ค่อนข้างเน้นทางด้าน
การใช้งานมากกว่าอุปกรณ์ก็มีมาให้เท่าที่พอใช้งานไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ
แล้วก็มาดูที่ด้านข้างกันครับมาที่ส่วนของล้อและก็ยางเป็นล้อกระทะนะครับ
ที่จับมือเปิดประตูเป็นพลาสติกสีดำนะครับ
แล้วก็จุดที่ใช้สำหรับขนของที่มีความสำคัญกับรถปิกอัพก็คือความกว้างของพื้นที่กระบะนะครับ
มีหูเกี่ยวเพื่อที่จะยึดสิ่งของที่บรรทุกอยู่ภายในกระบะเนี่ยให้ถึงห้าหูนะครับ

ก็จะเห็นได้ว่ามือจับที่เปิดฝาท้ายเนี่ยเป็นแบบปกตินะครับเป็นสองอันเปิดออกมา
ไฟท้ายเนี่ยเป็นหลอดธรรมดานะครับทั้งหมดเลย
เปิดฝาท้ายออกมาก็จะพบกับพื้นที่เก็บของจำนวนมากนะครับ

ราคา ห้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทครับ

ซึ่งเน้นการบรรทุกสัมภาระเป็นหลัก

สำหรับกระบะที่ใช้งานบรรทุกสัมภาระทั่วไป
ความแข็งของช่วงล่างก็จะมีมากกว่ารถกระบะ
ที่เน้นใช้งานทางด้านชีวิตประจำวัน
เน้นประสิทธิภาพในการบรรทุกสัมภาระ
บรรทุกสิ่งของเพื่อที่จะออกไปส่ง
หรือว่าเอาออกไปประกอบธุรกิจนะครับ
ความนุ่มนวลถ้าเทียบกับกระบะทั่วไป
ก็จะมีความแข็งกว่านิดหน่อย

เน้นการบรรทุกหนักๆนะครับ
ประมาณใกล้ๆกับน้ำหนักหนึ่งตัน

ก็อาจจะมีน้ำหนักกดที่ส่วนของกระบะด้านหลังหน่อยนึง
ก็อาจจะทำให้การทรงตัวดีขึ้น

ก็จะเพิ่มมากขึ้นไปตามน้ำหนักที่บรรทุกนะครับ

ก็จะให้ความรู้สึกแข็งๆนิดนึง
แต่ว่าไม่ถึงกับกระด้างจนแบบว่านั่งไม่สบายนะครับ
หลังจากที่เราดูรูปลักษณ์ภายนอก
เราไปดูหัวใจของการขับเคลื่อนในรถกระบะรุ่นนี้กันครับ
ว่าวางเครื่องยนต์อะไรกันครับไปครับ

ด้านหน้าแล้วก็ขับเคลื่อนล้อหลังด้วยเกียร์ธรรมดา หก speed ครับ
กำลังแรงม้าสูงสุดของเครื่องยนต์รุ่นนี้
ทำได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ
แรงบิดสูงสุดนะครับ สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร ที่ พันสี่ร้อย ถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที
ช่วยดันรอบ boost ในช่วงรอบต่ำถึงรอบกลาง
เพื่อให้เขายกตัวเองได้ในขณะที่มีการบรรทุกหนักมาเต็มคันรถนะครับ

สำหรับจอภาพทัชสกรีนที่เพิ่มเข้ามาในรถกระบะรุ่นนี้นะครับ
เป็นจอภาพที่สั่งงานด้วยระบบสัมผัส
ซึ่งการสั่งงานก็มีความรวดเร็ว

ส่วนการใช้งานของระบบปรับอากาศภายในห้องโดยสารก็เป็นแบบปุ่มบิดนะครับ
ที่เน้นความคงทนของรูปแบบเดิมๆของการใช้งานนะครับ
แล้วก็พวงมาลัยครับเป็นแบบ สาม ก้านนะครับ
เราสามารถที่จะปรับสูงต่ำได้นะครับ
นี่ครับ ปรับได้แต่ดึงเข้ามาหาตัวหรือว่าปรับไกลใกล้ไม่ได้นะครับ
ก็มาดูที่ม่านบังแดดด้านหน้าก็เป็นแบบธรรมดาไม่มีกระจกภายใน

แล้วก็ไฟส่องแผนที่มีมาให้นะครับ
ก็เปิดประตูออกไปตั้งสวิตช์ให้ไฟเปิดได้ครับ
มาดูในส่วนของซุ้มเกียร์นะครับ

แล้วก็จุดเด่นของเขาก็มี แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ
สำหรับคนขับแล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้า
ในตำแหน่งของผู้ขับขี่เนี่ยก็ยังมีแอร์แบ็กบริเวณหัวเข่าให้ด้วย
เพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บของขาแล้วก็เข่าเวลาที่เกิดอุบัติเหตุครับ
สำหรับรูปแบบของเบาะนะครับก็นั่งได้ค่อนข้างสบายนะครับ
มีความกระชับตัวใช้ได้แล้วก็ยังเป็นเบาะแบบปรับมืออยู่
ใช้เลื่อนหน้าถอยหลังแล้วก็ปรับเอน
แต่ปรับสูงต่ำไม่ได้นะครับ ปรับเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ปรับเอนที่พนักพิงหลังได้ครับ
สำหรับดีไซน์ของห้องโดยสารโดยรวมก็มีความโฉบเฉี่ยวใช้ได้นะครับ
งานออกแบบที่เชื่อมโยงกับรถเก๋งนะครับ
โดยเฉพาะส่วนของจอเราในระบบสัมผัสที่เพิ่มเติมเข้ามา
แล้วก็การใช้งานต่างๆ ก็มีเนี่ยฮะช่องเก็บของให้ทั้งสองด้านเลยนะครับ
ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ เก็บของได้ทั้งสองตำแหน่งเลย
สำหรับเบาะผู้โดยสารตอนหน้าก็เป็นแบบล็อกตายตัวนะครับ
ไม่สามารถเลื่อนเดินหน้าหรือถอยหลังได้ แต่ก็ยังให้ความสะดวกสบายมาพอสมควร
ก็คือมีตำแหน่งที่จะปรับพนักพิงเพื่อให้เอนได้นิดหน่อย
ความสะดวกสบายโดยรวมก็ถือว่าโอเคครับ
สำหรับการใช้งานรถกระบะที่เน้นประสิทธิภาพของการบรรทุกเพื่อขนส่ง
หรือว่าเหมือนกับรุ่นที่มีราคาแพงกว่านี้กุญแจก็ยังใช้ในลักษณะที่เป็นลูกกุญแจแล้วก็เสียบเข้าไปก็ก็บิดสตาร์ทนะครับเป็นปกติเหมือนเดิม
เหมือนรถกระบะที่ใช้งานง่ายๆทั่วไปนะครับ
เหยียบลงไปให้สุดเลย แล้วก็ขยับที่หัวเกียร์หน่อย ดูว่าเกียร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งว่างแล้วนะครับ เหยียบทั้ง สอง จุดพร้อมกันทั้งเบรกแล้วก็คลัตช์แล้วก็บิดกุญแจสตาร์ทได้เลยครับ
และประหยัดน้ำมันจริงสมคำร่ำลือหรือไม่ เดี๋ยวเราลองไปทดสอบกันดูจากกรุงเทพไปยังจังหวัดราชบุรี ไปดูกันเลยครับ
จุดประสงค์หลักในการใช้งานเนี่ยเน้นไปที่การบรรทุกเป็นหลักไม่ได้เน้นไปที่การใช้ความเร็วบนถนนนะครับเพราะฉะนั้นความเร็วที่ใช้เนี่ยก็ไม่ควรจะเกินในระดับ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรียกได้ว่าสามารถที่จะขับได้อย่างสบายแล้วก็ใช้งานทางไกลได้โดยที่ไม่ค่อยจะมีอาการเมื่อยล้านะครับ
ผลการทดสอบก็คือรถยนต์ปิกอัพรุ่นนี้เนี่ยออกแบบมาสำหรับการส่งสินค้าเป็นหลักนะครับ
มีสมรรถนะที่ใช้ได้นะครับในด้านอัตราเร่ง
แม้ในขณะที่บรรทุกสัมภาระจำนวนมาก

ได้อย่างที่ต้องการ อัตราสิ้นเปลืองสำหรับการวิ่งจาก
กรุงเทพไปยังจังหวัดราชบุรีมีตัวเลขที่โดดเด่นเลยทีเดียว
นอกจากจะเน้นเรื่องการบรรทุกแล้วก็ยังสามารถที่จะเป็นรถกระบะที่
ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีเลยทีเดียวละครับ
คะแนนโดยรวมจาก สิบ เต็มนะครับ ผมคิดว่าทำได้ประมาณ เจ็ด คะแนนนะครับ
การตอบสนองของเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร เกียร์ธรรมดา หก สปีด ขับเคลื่อนล้อหลังที่มี
แรงฉุดลากมากถึง สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตรที่มาในรอบต่ำเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีเท่านั้น
อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเนี่ยถือว่ามีความโดดเด่นครับ
เนื่องจากเครื่องยนต์ดีเซล หัวฉีด Common Rail ไอ อาร์
เน้นทางด้านความประหยัดเชื้อเพลิงเป็นหลักทำให้รถกระบะรุ่นนี้กินเชื้อเพลิงน้อยจริงๆนะครับ
จาก สิบ เต็มเนี่ยผมให้ เจ็ด เต็ม สิบ
น่าจะเป็นในจุดของเบาะผู้โดยสารตอนหน้าที่ไม่สามารถเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้
ซึ่งจะเป็นจุดที่ใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น
แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญก็คือ
อยากจะให้เจ้าพวงมาลัยของรถรุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับสี่ทิศทางได้
ก็คือสูงต่ำแล้วก็ไกลใกล้ได้

วันนี้ผมช่างอาคมรวมสุวรรณกับรายการขับรถ

ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ สนับสนุนโดย ไฮลักซ์รีโวกระบะประหยัดน้ำมัน